นี้ค่ะเป็นหนองน้ำคือเมื่อเช้าเนี่ย
ชาวบ้านเขาไปวางตะข่ายจะ ดักปลาไว้ ค่ะ
แล้วเขาก็มองเห็นไกลๆเอ้ยอะไรอะ
แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆคุณผู้ชมไม่ใช่ถุงขยะค่ะ
เป็นศพคนไอ้ดำน่ะ
น่าจะเป็นส่วนผมที่มองไปแล้วปุ๊บเหมือนกับถุงขยะ
แล้วคุณผู้ชมดูจริง ๆ ตรงนี้มันเป็นหนองน้ำ
แล้วคุณผู้ชมแปลกใจไหมว่าอ้าวแล้วคนตายเขาจะตายได้ยังไง
เป็นชาวบ้านที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงเนี่ยจมน้ำเสียชีวิต
สภาพตอนที่ไปเจอเนี่ยเนี่ยแบบนี้ค่ะ
พอมองไปเนี่ยด้วยความที่ชุดสีดำด้วย
แล้วผมเผิมมามองไกลมันเหมือนถุงดำลอยอยู่
แต่จริงเขานอนคว่ำหน้าติดอยู่กับพงหญ้า
ก็ต้องนำร่างเนี่ยขึ้นมาจากน้ำวางบนบอร์ดแบบนี้
จุดตรงนี้ค่ะมันเป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านเกียงใต้
ที่ตำบลห้วยซ้ออำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ
ริมถนนจะมีหนองน้ำเขาจะเรียกกันว่าหนองจล่า
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยไงคุณ น้ำมันก็เลยเอ่อล้นหนองน้ำไปท่วมตรงข้างถนนเป็นทางเข้าออกพื้นที่อะค่ะ
ระยะทางตรงนี้ที่น้ำมันท่วมอะนะประมาณนักสองร้อยเมตร
แล้วน้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยไม่สูง
ถูกทำร้าย แต่น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สิบ ชั่วโมง คาดว่าประสบอุบัติเหตุจมน้ำเอง
ทีนี้ค่ะตำรวจที่สภ.บุญเรืองเนี่ยเขาก็ถามชาวบ้าน
ชาวบ้านที่ไปเจอศพคนแรกเนี่ยนะเขาก็เล่าให้ฟังว่ามาตอนเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
กำลังจะไปดูตะข่ายที่วางดักปลาเอาไว้เพราะว่าวางดักเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยค่ะ
แล้วพอมาเห็นไกลๆเอ้ยถุงดำนี่ ถุงขยะมาลอยอยู่ตรงนี้เหรออืม
ใกล้ๆกับตะข่ายที่เขาวางดักไว้
พอไปดูเอ้าไม่ใช่ถุงดำเป็นศพคนก็เลยรีบบอกเจ้าหน้าที่นะคะ
ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยตัวของผู้ตายคือนายจสอเนี่ยเขาอยู่กับนายจ้างตั้งแต่เด็กๆเลย
และทุกวันนี้นายจสอเขาทำหน้าที่เฝ้าสวนให้กับนายจ้าง
แล้วสวนเนี่ยก็อยู่ลึกเข้าไปหน่อยนะคะช่วงหลังๆนายจสอกินเหล้าบ่อยค่ะ
ใครห้ามจะซ้อเพลาๆหน่อยนะพอๆหน่อยนะอย่ากินเหล้าเยอะไม่ฟังค่ะ
จะสอไม่ฟังแล้วมาเห็นครั้งสุดท้ายช่วงค่ำของเมื่อวานค่ะ
มีคนเอาน้ำมันรถเนี่ยไปส่งให้กับนายจสอที่สวน
อันนั้นคือคนเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อคืนวานนะ พอมาตอนเช้าเจอเป็นศพแล้ว
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดว่าจสอเนี่ยอาจจะเดินมาดูน้ำที่ท่วมถนน
แล้วเมาด้วยนะคะพอเมาปั๊บก็เลยลื่นถึงแม้ว่าระดับน้ำจะไม่สูง
อาจจะหน้าคว่ำไปแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จนเสียชีวิตหรือเปล่า
ญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะคะ ตอนนี้ชันสูตรศพหลังจากชันสูตรเสร็จแล้วเนี่ยจะ
มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป อันนี้คือเสียชีวิตมานานแล้วเห็นไหม
ร่างกายทุกอย่างคือแข็งไปหมดเลยอะค่ะ ค่ะอ้อ